อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่จังหวัดนราธิวาสค่ะตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายสองคนนะคะ
ที่ไปจ่อยิงผู้ชายคนนึงที่มาจากปัตตานีค่ะ
เสียชีวิตเลยแล้วใช้อาวุธปืนอากาศด้วยนะคะตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวหรือจะเป็นประเด็นความมั่นคงค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านแบรอในอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
ค่ำเมื่อวานนี้เองนะคะเจ้าหน้าที่พบศพนายอับดุลการีมรือสะวัยสี่สิบสามปี
ชาวปัตตานีเสียชีวิตอยู่ในรถเก๋งนิสสันสีดำทะเบียนกไก่ชชิงสองเจ็ดเจ็ดแปดปัตตานีค่ะ
สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนอากาศเข้าที่ศีรษะแล้วก็หน้าอกนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนอากาศอยู่แปดปลอกตกอยู่ด้วยก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็นำศพส่งโรงพยาบาลบาเจาะให้แพทย์ชนสูตรค่ะ สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายอับดุลการีมขับรถเก๋งมาเพียงลำพังนะคะออกจากบ้านพักในอำเภอกระเพาะ
มุ่งหน้าไปบ้านภรรยาที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งเนี้ยแหละค่ะ พอถึงจุดเกิดเหตุ
มีคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบแล้วพอสบโอกาสก็ลงมือก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะบริเวณหน้าจุดตรวจตำบลปะลุกาสามะ
ก็จับภาพผู้ต้องสงสัยได้สองคนสวมหมวกกันน็อกอำพรางใบหน้า
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านจุดตรวจไปค่ะนี่แหละค่ะคู่นี้แหละ ตำรวจเนี่ยสันนิษฐานเบื้องต้นไว้สองกรณีก็คืออาจจะเป็นเหตุตามประกบยิงหรือไม่ก็ดักซุ่มยิงซึ่งพอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
มีคนร้ายอีกหนึ่งคนขี่มอเตอร์ไซค์มารับขับหลบหนีด้วยตำรวจก็ประสานไปยังโรงพักในพื้นที่ใกล้เคียง
เพื่อให้ช่วยตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ พลตำรวจตรีนรินทร์บูสมัน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาสบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าปมเหตุจะมาจากเรื่องไหน
แต่ไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัว
ปัญหาความมั่นคงหรือจะปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าขอรอตรวจสอบหลักฐานจากกล้องหน้ารถ
แล้วก็เรียกพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้ปากคำก่อน
ว่าน้ำหนักจะเทไปที่ปมเหตุเรื่องไหนค่ะ